ในการออกวิ่ง ห้าสิบห้า วันตั้งแต่ใต้สุดมาจนเหนือสุดระยะทาง สองพันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตร
จากอำเภอเบตงจังหวัดยาลามาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อหารายได้ให้กับทางโรงพยาบาลวัด สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ
โดยขณะนี้สามารถทำยอดเงินบริจาคทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไปแล้ว
วิ่งเข้าสู่เส้นชัยที่ด่านพรมแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้สำเร็จ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้
ท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความดีใจ
กับทีมงานเก้าคนละเก้าจากประชาชนที่มาเฝ้ารอให้กำลังใจกันตั้งแต่ช่วงเช้า
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะได้มาเจอพี่ตูนวันนี้
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ว่าวิ่งจากเบตงมาจนถึงแม่สายนี่เหนือสุดเลยเป็น
ยินดียินดีด้วยค่ะกับพี่ตูนค่ะแล้วก็ยินดีด้วยกับประเทศไทยของเราที่มีศิลปินที่เป็น ผู้นำ เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
ด้านตูนบอดี้แลมเปิดเผยว่าความสำเร็จในครั้งนี้เกินความคาดหวัง
ขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้
ถ้าไม่มีคนไทยทุกคน ก็เราพวกเราก็คงเดินทางมาไม่ถึง
แน่นอนครับ ไม่มีทางครับ ขอบคุณคนไทยทุกคนอีกครั้ง
ครับขอบคุณครับ
นับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนกระทั่งวันนี้
ตูนบอดี้แลมและทีมงาน เก้า คนละ เก้า วิ่งออกจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้า วัน ระยะทาง สองพันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตร
โครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ ประสบผลสำเร็จเกินความคาดหมาย
จากเดิมตั้งเป้ายอดบริจาคที่ เจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งล่าสุดยอดบริจาคอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน